ท้องสนามหลวง พื้นที่ที่ใช้ในการประกอบพระราชพิธีสำคัญสำคัญหลายพิธี
เดิมที่ตรงนี้มักเรียกกันว่า ทุ่งพระเมรุ เนื่องจากใช้เป็นที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระเจ้าแผ่นดิน
และพระบรมวงศานุวงศ์ในรัชกาลต่างๆ
และครั้งนี้จะใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
พื้นที่จุดนี้ใช้ในการจัดสร้างพระเมรุมาตรที่ออกแบบโดยนายก่อเกียรติทองผุดนายช่างศิลปกรรมกรมศิลปากร
มีลักษณะเป็นทรงบุษบกเก้ายอด เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างด้านละ หกสิบ เมตร สูง ห้าสิบ เมตร สี่สิบเก้า เซนติเมตร มีสี่ชั้น
แต่ภายหลังได้ขยายส่วนยอดบุษบกพระเมรุมาตรขึ้นไปอีก ห้า เมตร ตามเทคนิคของการก่อสร้าง
ทำให้เมื่อวัดจากฐานถึงยอดมีความสูงประมาณ ห้าสิบห้า เมตร สิบแปด เซนติเมตร
หรือมีความสูงเทียบเท่าตึก สิบเจ็ด ชั้น
ตรงกลางเป็นบุษบกประธานเจ็ดชั้น เชิงกลอน รายรอบด้วยบุษบกขนาดเล็ก
ซึ่งมุมทั้งสี่วางลดหลั่นกันลงมา ที่ให้ความรู้สึกถึงการถวายพระเกียรติยศสูงสุด
อันเปรียบได้กับทิวเขาทั้งเจ็ดมารายรอบ เรียกว่าสัตบริภัณฑ์คีรี
แบบพระเมรุมาตรครั้งนี้ออกแบบตามหลักโบราณราชประเพณีของพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
และคำนึงถึงสุนทรียศาสตร์หรือความสวยงาม
คำนึงถึงคติความเชื่อที่ได้รับจากอิทธิพลจากพุทธศาสนาและพราหมณ์
โดยทางพระพุทธศาสนานั้นยึดตามคติไตรภูมิ กล่าวถึงเขาพระสุเมนที่เป็นศูนย์กลางของภูมิทั้งสาม
ในแต่ละชั้นจึงถูกประดับตกแต่งด้วยงานประติมากรรมที่แสดงถึงความเป็นทิพยสถาน
โดยชั้นล่างสุดคือลานพื้นอุตราวัฏสำหรับการเดินเวียนซ้าย ได้ตกแต่งด้วยสัตว์สี่ชนิดตามไตรภูมิ
อย่างช้าง ม้า โค และสิงห์ ทั้งหมดล้วนมีความหมายเกี่ยวข้องกับสระอโนดาต
และถูกนำไปวางประดับไว้ประจำทิศทั้งสี่ทิศ ทิศละหนึ่งคู่ รวมแปดตัว
บริเวณรอบฐานทั้งสี่ของพระเมรุมาตรได้สร้างสระอโนดาตขึ้น ถือเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ห้าสายในชมพูทวีป หรือปัญจมหานาที
ภายในสระจะประดับตกแต่งด้วยเขามอขนาดน้อยใหญ่ ไม้ดัด ไม้ดอก และไม้พุ่ม
รวมทั้งแต่ละทิศยังมีสัตว์หิมพานต์ประกอบด้วยช้างสิบตระกูล ออกแบบโดยยึดตามคติโบราณและรูปแบบที่ปรากฏในไตรภูมิกถา
ม้าสี่ตระกูลประกอบด้วย วลาหก อัศชาไนย สินธพ และอัสดร
โคแปดตระกูลรวม ยี่สิบ ตัวประกอบด้วย โคอุสุภราช โคกระบิน ซึ่งตามตำราโบราณบางฉบับเรียกว่า โคจงกลนี โคนิน โคหา โคหง โคสีเมฆ โคสีทองแดง โคมีลายดุจเกล็ดปลา และโคสีดังเสี้ยนตโนด
และสิงห์สี่ตระกูลประกอบด้วย บัณฑุราชสีห์ กาลสีหะ ไกลสอนราชสีห์ และติณสีหะ
นอกจากนี้สระอโนดาตที่บริเวณมุมขั้นกั้นระหว่างสัตว์มงคลได้ประดับตกแต่งด้วยสัตว์ผสมประกอบด้วยกลุ่มกินรีกลุ่มหงส์กลุ่มนกและกลุ่มนาค
รวมทั้งได้เพิ่มจำพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยกระจายตามสระต่างๆ เช่นปลานิล
บริเวณมุมทั้งสี่ทิศมีประติมากรรมท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ประจำอยู่ ประกอบด้วยท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทัตตรส ท้าววิรุฬหก และท้าววิรูปักษ์
การออกแบบยังคำนึงถึงประโยชน์การใช้สอยบุษบกน้อยทั้งสี่มุม เรียกว่า บุษบกหอเปลื้อง ในชั้นชาลาที่สอง
จึงถูกใช้เป็นที่เก็บพระโกศทองใหญ่ พระโกศจันทร์ รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับพระราชพิธีในครั้งนี้
ในชั้นนี้ยังมีครุฑยืนเฝ้าบันไดในลักษณะของการถวายสักการะในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงเปรียบได้กับพระนารายณ์
รวมทั้งยังมีพระพิเนกและพระพินายในท่ายืนแบบนาฏยลักษณ์ของโขน
ราวบันไดเป็นพญานาคสามเศียรรูปแบบมกรประกอบด้วยสัตว์สองชนิดคือนาคและมังกร
ส่วนฐานประดับเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง เทพชุมนุม ผู้ปรารถนาไปสู่แดนพุทธภูมิ
โดยรอบพระเมรุมาตรชั้นชาลาที่หนึ่งและชั้นที่สองยังประดับไว้ด้วยประติมากรรมเทวดานั่งเชิญบังแทรก
ชั้นชาลาที่สามเป็นที่วางของบุษบกสร้างสี่ด้าน ซึ่งเป็นที่นั่งของพระสงฆ์ในการสวดพระอภิธรรม
ขณะประกอบพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ มีเทวดานั่งเชิญพุ่ม และเทวดายืนเชิญฉัตรเจ็ดชั้น รวมแปดองค์
ซึ่งรูปแบบประติมากรรมเทวดาครั้งนี้แตกต่างจากในอดีต เพราะมีความเหมือนจริง มีกล้ามเนื้อ
ลวดลายประดับเป็นศิลปะทวารวดี ศรีวิชัย อยุธยา และรัตนโกสินทร์
ส่วนบันไดเป็นพญานาคห้าเศียร รูปแบบเหมือนบันไดนาคทางขึ้นพระพุทธบาทสระบุรี
มีเทพนม ยี่สิบแปด องค์ และครุฑยุดนาค ยี่สิบแปด องค์ ประดับฐานรับบุษบก
และในชั้นบุษบกประธานเป็นที่ตั้งพระโกศและพระจิตกาธาน ประดิษฐานพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
ราวบันไดเป็นพญานาคเจ็ดเศียรแบบจำแลงหน้าเหมือนมนุษย์
มีประติมากรรมคุณทองแดงและคุณโจโฉคาบไปในอิริยาบถนั่งสี่ขาตั้งอยู่ด้านข้างพระจิตกาธาน
พร้อมประดับฉากบังเพลิงสีชมพูอมทองและอมขาว โดยด้านหน้าฉากบังเพลิงทั้งสี่ทิศ เขียนภาพตามเรื่องราวนารายณ์อวตาร ฉบับพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ หก จำนวน แปด ปาง
มีกลุ่มเทวดาแสดงความยินดีและรับกลับสู่สวงสวรรค์
นอกจากนี้บนฉากบังเพลิงยังมีเรื่องราวโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ยี่สิบสี่ โครงการ แยกตามหมวดดิน น้ำ ลม ไฟ
ส่วนด้านหลังเขียนดอกไม้ทิพย์และดอกไม้มงคลมาเรียงร้อยผูกเป็นลวดลายเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายสักการะในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมอัญเชิญอักษรพระปรมาภิไธย ภปร ประดับกระจกปิดทองและลวดลายเฟื่อง
สำหรับสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรที่มีความสำคัญและมีขนาดใหญ่รองจากพระเมรุมาตรคือพระที่นั่งทรงธรรม
ประทับทรงธรรม และทรงประกอบพระราชพิธีในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลออกพระเมรุพระบรมศพ โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หั
มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
จะประทับบริเวณมุกด้านหน้า
ซึ่งจะตรงกับจุดกึ่งกลางของพระเมรุมาตร
พระที่นั่งทรงธรรมเป็นอาคารชั้นเดียว
และหากวัดความสูงจากพื้นถึงฐานหลังคาที่สูงสุด

หรือสูงเท่ากับตึกประมาณเจ็ดชั้น
มีความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมตร และกว้าง สี่สิบห้า เมตร
ถือว่าเป็นพระที่นั่งทรงธรรมที่มีขนาดใหญ่กว่าที่เคยจัดสร้างในพิธีออกพระเมรุ
เหมือนครั้งที่ผ่านๆมา สามถึงสี่ เท่า
ทำให้รองรับผู้เข้าร่วมพิธีได้มากถึง สามพัน ที่นั่ง
จากเดิมรองรับได้เพียง ห้าร้อยถึงหกร้อย ที่นั่ง
สำหรับสถาปัตยกรรมของอาคารนี้
นายอาทิตย์ลิ่มมั่น สถาปนิกปฏิบัติการ สำนักสถาปัตยกรรม กรมศิลปากร เป็นผู้ออกแบบ
โดยเครื่องลำยองหลังคาหน้าจั่วเป็นรูปทรงพระควัม
หรือมีลักษณะคล้ายกับพระพุทธรูป
เพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิดในการจัดสร้างพระเมรุมาตร
ที่ยึดตามคติไตรภูมิจากคัมภีร์พุทธศาสนา
ตามความเชื่อที่ว่าพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนพระโพธิสัตว์
นอกจากขนาดแล้วความพิเศษของการจัดสร้างพระที่นั่งทรงธรรมในครั้งนี้
ยังอยู่ที่การสร้างผนังโดยด้านหน้าเป็นกระจกใส

แตกต่างจากเดิมที่เป็นศาลาโถงไม่มีผนัง
บริเวณโถงตรงกลางเป็นที่ตั้งธรรมาสน์ในพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิ
นอกจากนี้ยังเป็นที่ประทับของพระบรมวงศานุวงศ์
ตลอดจนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ทั้งฝ่ายทหาร พลเรือน สมาชิกรัฐสภา พระราชอาคันตุกะ และผู้นำประเทศต่างๆ
สำหรับจิตรกรรมฝาผนังทั้งสามด้านภายในพระที่นั่งองค์นี้
จะวาดภาพโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สี่สิบเจ็ด โครงการสำคัญ บนพื้นที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร
โดยผนังกลางของพระที่นั่งทรงธรรมเขียนภาพโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา
และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลรวม สิบเก้า โครงการ
ผนังด้านขวาเป็นภาพโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวม สิบสาม โครงการ
และผนังด้านซ้ายเขียนภาพโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้รวม สิบห้า โครงการ
อาคารประกอบพระเมรุมาตรยังมีศาลาลูกขุนหกหลัง ทับเกษตรและทิมด้วย
สำหรับการตกแต่งในมณฑลพิธีรอบลานพระเมรุมาตรทั้งสี่ได้จัดสร้างสระน้ำปลูกบัวหลวงหลากหลายพันธุ์
ซึ่งดอกมีขนาดใหญ่และมีสีชมพู ที่เลือกใช้ดอกบัวเพราะเป็นไม้ไทย ซึ่งสื่อถึงความบริสุทธิ์เกี่ยวกับพุทธศาสนาและปัญญา
ด้านนอกมณฑลพิธีหรือนอกรั้วราชวัตร นายพรธรรมธรรมวิมล ภูมิสถาปนิก กรมศิลปากร ได้ออกแบบโดยคำนึงถึงความสง่างาม สมพระเกียรติ และถ่ายทอดโครงการในพระราชดำริที่โดดเด่น จากทั้งหมดที่มีกว่า สี่พัน โครงการ
ซึ่งพระองค์พระราชทานให้แก่ประชาชนชาวไทยให้ได้มีชีวิตที่อยู่ดีกินดี
กว่าร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นอกรั้วราชวัติทิศนี้จะถูกเนรมิตเป็นแปลงนาข้าวจำลอง โดยกรมการข้าวได้คัดเลือกกลุ่มพันธุ์ข้าวที่มีกลิ่นหอมสามสายพันธุ์มาปลูก
บริเวณขอบคันนาออกแบบเป็นสัญลักษณ์เลขเก้าไทยสีทอง เป็นเชิงสัญลักษณ์ซึ่งสื่อว่าพระเมรุมาตรที่สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
รอบนาข้าว อบล้อมไปด้วยโครงการด้านน้ำ อย่างบ่อแก้มลิง ฝายน้ำล้น เครื่องกลเติมอากาศแบบประหยัดค่าใช้จ่าย หรือกังหันชัยพัฒนา
นอกจากนี้ยังมีพืชและพันไม้พระราชทาน ทั้งหญ้าแฝก ต้นยางนา มะม่วงมหาชนก และดอกหน้าวัวสีชมพู
ส่วนพื้นที่นอกรั้วราชวัตรในทิศอื่นๆ ก็จะถูกประดับตกแต่งด้วยพันไม้มงคลนานาชนิด
โดยทางสวนนงนุชพัทยาเป็นผู้ออกแบบตกแต่ง ซึ่งได้เน้นดอกไม้โทนสีเหลือง เช่น ต้นตะโก ต้นใบไม้สีทอง ต้นแก้ว ต้นข่อย และดอกดาวเรือง
ดอกไม้ประจำรัชกาลที่ เก้า นับรวม สามแสนต้น เพื่อสร้างความงดงามแก่พื้นที่ แบบเรียบง่าย พอเพียง และสมพระเกียรติ
งานภูมิสถาปัตยกรรมและภูมิทัศน์โดยรอบพระเมรุมาตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า
นอกจากจะใช้แนวคิดของภูมิจักรวาล ภาพสวรรค์ และสวนแบบไทยๆ มาออกแบบเพื่อสื่อว่าพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว
ยังออกแบบโดยคำนึงถึงประโยชน์การใช้สอยที่ให้ความร่มรื่น สวยงาม มีความสมพระเกียรติที่สุด